ของโควิด สิบเก้า ยังอยู่ในความสนใจของประชาชนคนไทย
ปีใหม่ก็อยากที่จะมีความสนุกสนาน
อยากจะกลับภูมิลำเนากันนะครับ
ไปดูเมื่อวานนี้ครับในการแถลงประจำวันของสบคครับคุณผู้ชมครับ
มีผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้ารายใหม่ สี่สิบหก คนนะครับ
ไม่มีแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าคัดกรองติดเชื้อครับ

แล้วก็มีผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศติดเชื้อเจ็ดรายเข้าสถานที่กักกันของรัฐไปแล้ว
รวมผู้ป่วยสะสมนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง รายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ
คุณหมอทวีสินโฆษกสบคเนี่ยนะฮะบอกว่าผู้ติดเชื้อภายในประเทศสามสิบเก้าราย
มีความเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งอยู่ดีครับสามสิบเอ็ดรายเช่นที่ไหนบ้าง
นครปฐมสามรายกรุงเทพมหานครสิบรายสระบุรีสองราย
และรอประสานในรายละเอียดอีกสองรายนะครับที่เหลือแปดรายนะครับ
เป็นผู้ที่มีประวัติไปสถานที่ชุมชนเช่นตลาดนัด สถานที่ท่องเที่ยว
ห้างสรรพสินค้าและสัมผัสชาวเมียนมาที่ป่วย
แล้วก็มีการสัมผัสผู้ป่วยที่ยืนยันไปว่าป่วยแล้วก่อนหน้านี้
เมื่อวานนี้ถ้าใครดูการแถลงข่าวครับจับจ้องไปที่คุณหมอทวีสิน
คุณหมอหงุดหงิด คุณหมอหงุดหงิดและแสดงอาการออกมาแบบคุณหมอเลย ทำไมคะ
เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นหุดหงิดหรือผมหุดหงิดผมอาจจะทำไม่ได้แบบคุณหมอ
คุณหมอบอกว่าท่านผู้ว่าครับผู้เกี่ยวข้องตามจังหวัดต่างที่พบผู้ป่วย
รายใหม่ครับ กรุณาส่งข้อมูลมาที่ส่วนกลางก่อน
พอท่านแถลงก่อนมันสับสน ท่านแถลงก่อนข่าวออกมันสับสน
ทำไม ตัวเลขไม่ตรงกันอะ อันนี้ เห็นด้วยพี่เบิร์ตจำได้ไหม
วันอาทิตย์ที่เราอ่านข่าวกันเนี่ยคือวันเสาร์เนี่ยมียอดผู้ป่วยโควิดเพิ่มสี่ร้อยกว่าคน
แต่ว่าตัวเลขหน้าจอของเราเนี่ยยังอยู่หลักสิบอยู่เลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยไลน์มาถามว่าอ้าวทำไมถึงยังเป็นหลักสิบอยู่อะ
ถูกต้องเพราะเรายังรวมไม่ได้เพราะข้อมูลที่เราจะต้องเอาขึ้นจอ
มันต้องเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการเท่านั้น
ถ้าใครดูไม่ออกคุณหมอทวีสินหงุดหงิดนะผมดูออก
เมื่อวานแกหงุดหงิดจริงแล้ววิงวอนเลยบอกว่า
รายงานมาที่ส่วนกลางก่อน นะครับจะได้มีการบริหารจัดการข้อมูลให้เป็นเอกภาพนะครับ ค่ะ
งั้นมันจะส่งผลเสียต่อรัฐบาลได้ ค่ะ
ต่อมาช่วงบ่ายนี่ไงพอแถลงกันกระยึกกระยักกระยึกกระยักช่วงบ่ายมาแล้วครับ
มีการแถลงผลการตรวจเชิงรุกในชุมชนของแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่จังหวัดสมุทรสาคร
พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสิบหก รายครับ
โดยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยตรวจแรงงานต่างด้าวไปแล้ว เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ หกพันสามร้อยสิบสี่ คน พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสอง คนครับ
โดยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อยู่ในตลาดกลางกุ้งครับ
พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ร้อยละสี่สิบสี่ผู้ติดเชื้อนอกจังหวัดสมุทรสาคร
รองลงมาคือตลาดไทยครับมีผู้ติดเชื้อในพื้นที่ร้อยละสิบสี่ผู้ติดเชื้อนอกจังหวัดสมุทรสาครร้อยละ
นะฮะนี่นะดูนะครับตามตลาดต่างแสดงว่าแม้ว่าไม่ใช่ตลาดกลางกุ้ง
แต่อย่างที่บอกนะครับลักษณะของการเชื่อมโยงกันของแรงงานประเทศเพื่อนบ้านในจังหวัดเนี่ย
มันถึงตลาดต่างกันหมดนะฮะนี่แหละครับส่วนที่ตลาดมหาชัยนะฮะ
พบผู้ติดเชื้อร้อยละหกแล้วก็ติดเชื้อนอกจังหวัดด้วยส่วนที่แพกุ้งมหาชัยครับ
แพร่กุ้งมหาชัยมีผู้ติดเชื้อร้อยละหนึ่งพบนอกจังหวัดร้อยละห้า
นี่แหละฮะดูตามตัวเลขไปนะครับแล้วก็ประเมินกันไปแล้วก็สุดท้ายในพื้นที่สะพานปลาไทยที่สมุทรสาครนะครับ
พบผู้ติดเชื้อร้อยละหนึ่งแล้วก็ไม่พบผู้ติดเชื้อนอกจังหวัดนะฮะ
วันนี้เนี่ยทำให้มีข้อความนี้ออกมาบนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขอขอโชว์หน่อยค่ะ
โควิดนอกสมุทรสาคร พบ หกสิบห้า คนลามไป ยี่สิบสอง จังหวัด
สธก็คือกระทรวงสาธารณสุขโอ คุมโรคเร็ว แต่ล็อกดาวน์เพียบ อืม
มันเป็นยังไงมันขัดกันนะ นะฮะ เออมันดูแบบพาราดอกย้อนแย้งอะ
เชื้อระบาดคนนี้แล้วก็คุณผู้ชมอาจจะสงสัยกันว่า
ต้นต่อของเชื้อเนี่ยมันมาจากไหนไอ้ที่ ไอ้ที่แพปลาสะพานปลาอะไรที่สมุทรสาครเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการไปดูพื้นที่จังหวัดต่างก่อน

แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวเลขของเมื่อวานเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาชิงแถลงไปแล้ว
เพิ่งจะมารวมวันนี้สิบเอ็ดโมงเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยขอความร่วมมือจากผู้ว่าไป

เมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงออกมานะคะว่า
พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกสี่ราย
รายแรกค่ะเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบ ปี
ดิฉันพยายามไปช้าชัดเรื่องของไทม์ไลน์ต่าง

หญิงไทยอายุสามสิบปีพักอยู่ที่หมู่บ้าน
หงประยูนอำเภอบางบัวทอง
เดินทางไปขายเสื้อผ้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
แล้วตอนที่ไปขายมีแรงงานชาวเมียนมาสี่คน
มาเลือกซื้อเสื้อผ้าโดยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
ปรากฏว่าผลคือติดโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นเธอเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ท่านได้อ่านตามไปด้วยแบบนี้นะคะ
รายที่สองค่ะเป็นหญิงไทยอายุยี่สิบเจ็ดปี
อยู่อำเภอบางกรวยไปตรวจสอบไทม์ไลน์ย้อนหลัง

ไทม์ไลน์ย้อนหลังของเธอเนี่ยนะคะ
เข้าร้านกาแฟทำงานร้านขายของชำในซอยรุ่งเรืองห้ามบางบัวทอง
ในวันที่สิบเก้าธันวาคม วันเสาร์วันเสาร์
พี่เบิร์ตไปไหมอยู่ ก็ไปไหม ไม่ได้ไปไม่ได้ไป ไม่ได้ไปอยู่
กันยาเดียนสอบพอดีเลยไม่ได้ไป
เมื่อกี้ไปดูปฏิทินย้อนหลังเลยนะว่าไปหรือเปล่า
คือที่เอาไทม์ไลน์มาให้ดูทำความเข้าใจอีกทีนะ
ไม่ได้ให้ไปบูลลี่เขานะให้คุณระวังตัว
ถูกต้องค่ะถ้าเกิดว่าคุณไปในพื้นที่เสี่ยง
คุณต้องรีบไปตรวจร่างกายแล้วก็กักตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะ
ช่วยตัดวงจรของโรคกันนะคะ
ทีนี้เธอคนนี้รายที่สองไปตรวจหาโรคโควิดสิบเก้า
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมผลออกมาในวันที่ยี่สิบสองคือ
เธอเป็นโรคโควิดสิบเก้า นะคะ ครับ
รายที่สามที่จังหวัดนนทบุรีเป็นชายไทยอายุสามสิบเก้าปี
อยู่อำเภอบางใหญ่ทำงานบริษัทที่สมุทรปราการ
แล้วอยู่ร้านหนมเส้นชาลิสาปตทเลียบคลองถนนตำบลเสาธงหิน
มีประวัติเดินทางไปที่มหาชัยไปกินข้าวต้มเทศบาลแปดมหาชัย
แล้วมีอาการหลังจากนั้นคือระคายเคืองคอปวดเมื่อยมีไข้
ตัดสินใจไปตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่ง
และพบว่าติดโควิด สิบเก้า ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ
รายที่สี่จังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นชายไทยเหมือนกัน
อายุยี่สิบสี่ปีอยู่ที่อำเภอบางบัวทอง

คนที่สี่เนี่ยอยู่บางบัวทองแต่มีแผนจะเปิดร้านอาหารทะเลปิ้งย่างที่ซอยคลองถนนอำเภอบางใหญ่
ก็เลยเดินทางไปตลาดไทยจังหวัดสมุทรสาครบ่อยครั้งขึ้น

เมื่อมีการระบาดในจังหวัดสมุทรสาคร
พอฟังข่าวแล้วตัดสินใจเพราะรู้ว่าตัวเองไปพื้นที่เสี่ยง
ไปตรวจโรคโควิดที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วสุดท้ายพบว่าตัวเองเป็นโรคโควิด สิบเก้า

คุณดูนะกราฟิกด้านบรรทัศน์ล่างสุด
ตรวจโรคสิบเก้าโรงพยาบาลเอกชน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม

นี่แหละฮะมันทำให้เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นไม่เป็นอะนะ

จากนนทบุรีสี่รายเราไปดูที่ปฐุมธานีกันหน่อยครับ
ล่าสุดก็เจอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่สี่ของจังหวัดนะฮะเป็นผู้ชายคนนี้อายุ หกสิบ ปีครับ
พักในคอนโดใครอยู่คอนโดนี้ลองดูอาการซิ
คอนโดในซอยพระหลโยธินแปดสิบเก้าครับ
แต่เขาเนี่ยนะเดินทางไปตลาดนัดที่จังหวัดสมุทรสาครมาสิ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบแปดธันวาคมก็เลยเข้าไปตรวจเชื้อ
แล้วปรากฏว่าติดโควิดเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
ญาติก็เลยให้แจ้งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนปฐุมธานีต้องระวัง
เพราะว่าไทม์ไลน์เขาเนี่ยอยู่คอนโดด้วยคอนโดคือต้องกดลิฟต์
ต้องผลักประตูต้องนั่นต้องนี่โอ้ยมันก็คนเยอะแยะไปหมดเลย
ครับเออส่วนเด็กเล็กนะครับวิงวอนเลยนะครับ
อย่าออกไปไหนเลยช่วงนี้อยู่บ้านเถอะเพราะที่สุพรรณบุรีนะครับ
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่อายุน้อยที่สุดเป็นเด็กหญิงอายุแค่เจ็ดเดือนครับ
อยู่บ้านในตะบนบางตระเถนนะครับอำเภอสองพี่น้อง
คือคุณแม่พาไปธนาคารตกศสาขาสองพี่น้อง
ไปบ่อกุ้งในตะบนสาลีแม่พาเข้าตรวจหาเชื้อพบติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด
ขณะที่มีผู้ติดเชื้อในหลายจังหวัดเพิ่มขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเพิ่มขึ้นอีกสองรายนะครับ
เป็นลูกชายคนโตแล้วก็คนเล็กของชายที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คนแรก
จังหวัดสุราธานีหนึ่งรายนะครับเป็นชายอายุห้าสิบแปดปี
ขับรถไปส่งกุ้งที่ตลาดทะเลไทยนะฮะจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ไปดูนครสวรรค์นครสวรรค์เจอคนหนึ่งนะครับเป็นชายอายุห้าสิบเก้าปี
ไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดทะเลไทยสมุทรสาครครับ
ชัยนาธคนหนึ่งเป็นพ่อค้ากุ้งอายุสามสิบห้าปี
มาซื้อกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาครเหมือนกันนะครับ
อ่างทองคนหนึ่งคราวนี้เป็นผู้หญิงผู้หญิงนะฮะ
มาซื้ออาหารทะเลสดที่สมุทรสาครเหมือนกัน ที่ชัยภูมิสามคน ค่ะ
คนนี้ขายอาหารทะเลมาซื้อของที่ตลาดทะเลไทยสมุทรสาครครับ

เมื่อกี้เนี่ย ติดกับคุณผู้ชมไว้ว่าจะเล่าว่า
ไอ้เชื้อเนี่ยตกลงเขาวิเคราะห์แล้วตรวจที่มาที่ไปเทียบพันธุกรรมแล้วเนี่ย

คือเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าว บอกว่าไอเชื้อที่ติดที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับ ค่ะ
มันมีความใกล้เคียงกับเชื้อที่วันจีวันจำได้ไหมฮะ
ที่ด่านใช่ไหมที่มีผู้หญิงไทยลักลอบเข้ามาไปทำที่วันจีวันเมียน

แล้วไอ้เชื้อที่วันจีวันเนี่ยนะฮะมันมาจากไหน
มันมาจากเขาไปเทียบเคียงมันมาจากอินเดีย
ฉะนั้นเป็นอย่างนี้อินเดียเมียนมาแม่สายเข้ามาไทย
แล้วไอ้เชื้อที่พบที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับมันใกล้เคียงอันนี้
แสดงอนุมานได้ว่า แรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคนเอาเชื้อมาเนี่ย
แล้วมาติดผู้หญิงเจ้าของแพร่ปลาตลาดกุ้งอะไรเนี่ยนะ คือมาจากช่องทางนี้ครับ
ไม่ได้มาจากช่องทางอินโดนีเซีย ที่ว่าจะขึ้นมาทางเรือหรือเปล่า
พอได้ข้อมูลแบบนี้จากพี่เบิร์ตมาแล้วเนี่ยนะเป็นประโยชน์อย่างสูงเลยนะครับ
ถ้าเรารู้เส้นทางแล้วใช่ไหมคะเวลาจะจัดการบริหารต่างเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
มันก็จะตรงจุดมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่ไปตามเส้นทางต่างหรือว่ามีหน้าที่เนี่ยก็ต้องจัดการด้วย
และอย่าลืมไปบล็อกตามแนวชายแดนด้วยนะฮะ อย่าให้เข้ามาอีกนะครับเอออันนี้สำคัญ
บอกว่าไม่มีลักลอบนะ แค่นี้เราก็เหนื่อยกันแย่อยู่แล้ว